ส่วนเรื่องนี้เรื่องรถอีกเหมือนกันแต่ว่าไปเกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันค่ะเป็นเรื่องของเจ้าของรถหรูหัวร้อนค่ะ
ไปก่อเหตุตบหน้าเด็กปั๊มเพราะว่าเด็กปั๊มเนี่ยทำน้ำมันหกใส่รถค่ะ
เจ้าของรถลงมาแล้วค่ะคือเด็กปั๊มเนี่ยเนี่ยค่ะคือตอนที่ดึงหัวจ่ายออกเนี่ยน้ำมันมันหยดแล้วไปโดนรถเจ้าของรถก็ลงมาต่อว่าเสร็จแล้วก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นละค่ะ
เขาตบหน้าเด็กปั๊มไปหนึ่งที นี่คือเหตุการณ์ช่วงบ่ายโมงของเมื่อวานนะคะ ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งตรงแยกเกษมพลขาเข้ากมที่สิบที่สัตหีบชลบุรีค่ะ อือหือ
นายอนุพงศ์โชธพงศ์นะคะเป็นเด็กปั๊มที่ถูกตบหน้าคนนี้
ก็บอกว่าลูกค้าเป็นชายวัยกลางคนอายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี
อย่างที่บอกเขาขี่รถเขาขับรถหรูคือลัมโบกินี่สีแดง
เป็นคนรูปร่างใหญ่นะคะไว้หนวดเครานะคะ

เขาบอกตอนที่เขาเติมน้ำมันเสร็จตอนดึงหัวจ่ายน้ำมันออกเนี่ย
ฝาถังน้ำมันหล่นไปกระทบกับตัวรถ
มันก็เลยมีน้ำมันเนี่ยหยดไปกระเด็นไปติดตัวรถ
เจ้าของรถก็เลยลงมาต่อว่าแล้วก็ใช้หลังมือตบหน้าเขาอย่างแรง
เขาเห็นน้ำมัน มันติดรถเขาบอก มึงรู้ไหมน้ำมันมันกัดสีนะ ผมก็บอกเฮ้ยผมขอโทษครับลูกค้า แล้วลูกค้าเขาบอกว่า เดี๋ยวกูตบ เลย แล้วเขาก็เงยหน้ามาเขาก็ตบเพี้ย ทีเดียวผม อ่าฮะ ตบไปกี่ทีฮะ
ผมปฏิบัติหน้าที่ยังไม่ดีพอ ผมปฏิบัติหน้าที่แล้วลูกค้ายังมาตบมาตีผม

นายอนุพงศ์เนี่ยไปแจ้งความนะคะ
มามอบค่าทำขวัญเบื้องต้นให้หนึ่งหมื่นบาท
แล้วล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ
ทางผู้ก่อเหตุก็มาที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้มาขอโทษเด็กปั๊มผู้จัดการแล้วก็เจ้าของปั๊มน้ำมันค่ะ
แต่ว่าไม่ได้เจอกันกับผู้เสียหายนายอนุพงศ์นะคะเพราะว่าเขาเข้าเช้า เลิกงานกลับบ้านไปแล้วค่ะ ครับ
ผู้ก่อเหตุบอกว่ายอมรับผิดโดยไม่มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพราะว่าเขาควบคุมอารมณ์ไม่อยู่
สิ่งที่น้องทำเนี่ยเล็กน้อยมากวันนี้ก็ตั้งใจมาขอโทษด้วยตัวเองแต่ว่าคลาดกันก็ต้องขอโทษน้องแล้วก็ครอบครัวของน้อง
ขอโทษสังคมด้วยที่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีค่ะ